จำได้ไหมที่ข่มขืนคุณยายน่ะ
จับได้แล้วแล้วคราวนี้บอกว่า
พนักงานสอบสวนสพเดิมบางนางบวชนะครับคุมตัวนายละอองขาวพันธ์อายุหกสิบหกปีครับ
ผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายแล้วก็ข่มขืนยายสาลีอายุเจ็ดสิบสองปี
เสียชีวิตนะครับมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ขณะเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับสอบสวนนะตอนนั้นนะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูหน้าเปรียบเทียบนะ
นายละอองสีหน้าเรียบเฉยไม่สะทกไม่สะท้าน
จะไปใช้เทียบกับหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็จะตรวจสอบในฐานระบบข้อมูลคดีข่มขืนผู้สูงอายุ
เมื่อห้าปีก่อนคุณผู้ชมจำได้ไหม
ข่มขืนติดต่อกันติดต่อกันผู้สูงอายุ
ที่นครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามพอจำได้ไหมครับ
นั่นแหละฮะเขาบอกเดี๋ยวถ้าโยงนะดำเนินคดี
นายละอองเนี่ยผู้ต้องหานะครับสภาพใบหน้ามีร่องรอยคล้ายถูกข่วนหลายแห่ง
เจ้าตัวอ้างว่าอ้างกับผู้สื่อข่าวนะอ้างนะทำร้ายร่างกายยายสาลีจริง
เตะไปสองสามครั้งเพราะว่าผู้ตายเอาเงินไปห้าร้อย
พอเอาเงินไปห้าร้อยปั๊บเขาก็จะขอมีเพศสัมพันธ์กับยายนะฮะ
ซึ่งเขาเนี่ยก็จะรับผู้ตายเนี่ยเป็นภรรยาอยู่แล้วโอ้โหอ้างจะไปอยู่ถึงขั้นนี้เลย

อันนี้เขาขัดขืนผมผมก็เลย กอดอะไรได้ทั้งนั้นอะ ครับ อันนี้ พอผมเมาจัดผมจะ เขาเขาไม่ให้ผมก็เลยเตะ ครับ แค่นี้ครับ นี่คือตอนตีหน้าเศร้า
แต่พอผู้สื่อข่าวพาลงมานะฮะ

จะไปสัมภาษณ์เนี่ยไปกับผู้ต้องหาคดีอื่นเนี่ย
คุณผู้ชมดูนะพอขึ้นรถปิดประตูปั้ง
อ่ายิ้มเห็นฟันขาวเลยโบกไม้โบกมือให้นักข่าวด้วย
นี่แหละครับแต่ยังไงก็ตามตำรวจแจ้งข้อหา ตามหมายจับ ค่ะ
ก็คือข่มขืนกระทำชำราวโดยใช้กำลังประทุษร้าย

ผู้ต้องหาสารภาพในบางประเด็นเช่น รับว่าชื่อนายละอองขาวพันธ์นะ
ส่วนประเด็นอื่นไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
ซึ่งจะแจ้งข้อหาอื่นเพิ่มอีกหรือไม่
ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์
แม้ว่าผู้ต้องหาจะปฏิเสธแต่ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐาน
แล้วก็หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
แล้วก็พยานบุคคล น่าจะใช้ดำเนินคดีได้ในที่สุด

ส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ครอบครัวจะทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดวังจิกอำเภอสามชุก

แล้วก็จะชาปนกิจนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ